แฟนไทยรัฐทีวีของเราเรียกร้องเหลือเกิน
ว่าอยากจะเห็นบรรยากาศการขอเลขเด็ด
กรุงเทพมหานครในเมืองหลวงกันบ้าง

งานนี้ผู้สื่อข่าวสายตัวเลขของเราพี่ติ๊กเศรษฐา
ไม่รอช้าพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
จากเสียงเรียกร้องของแฟนข่าวไทยรัฐทีวี
ว่าอยากให้ผมและทีมงานพาไปดูบรรยากาศ
การขอเลขเด็ดของคนกรุงเทพกันบ้าง
ได้ยินแบบนี้จัดให้ตามคำขอเลยครับ
ไปที่ซอยลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยกที่ ยี่สิบ
เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร
เพราะใกล้วันประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลของทุกงวด
จะมีนักเสี่ยงโชค นิยมแห่มาขอเลขเด็ดที่นี่ครับ
ซึ่งเชื่อว่านางตานีที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วย
ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านถูกรางวัลกันหลายคนแล้วครับ
ความเชื่อแต่โบราณนางตานีเป็นผีผู้หญิง

แต่ก็ใช่ว่าต้นกล้วยจะมีพายตรณีสิงสถิตอยู่ทุกต้นไป
พายตานีว่ากันว่าจะมีรูปร่างหน้าตาสวย
มีกลิ่นตัวหอมคล้ายกับดอกกล้วย
ไว้ผมยาวฝ่ามือฝ่าเท้าสีแดงอ่อน
ถ้าต้นกล้วยมีลำต้นอวบ พรายตานีก็จะมีรูปทรงท้วม
แต่ถ้าต้นกล้วยสูงโปร่งพายตานีก็จะมีรูปทรงฉลวย
และพรายตานีเป็นผีที่ใจดี
มักจะให้โชคให้ลาบกับคนที่มาขอพรอยู่เสมอ
จากที่ทีมข่าวเฝ้าสังเกตดูพบว่าชาวบ้านจากที่อื่นเดินทางมาขอเลขเด็ดที่นี่
หลังทราบข่าวว่ามีคนได้เลขเด็ดจากที่นี่
แล้วนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวครั้งที่ผ่านมา

ชาวบ้านก็จะใช้โทรศัพท์มือถือ

หรือบอกกล่าวให้พายตานีไปเข้าฝัน
เมื่อถูกรางวัลก็จะนำเครื่องประดับของผู้หญิงมาแก้บนกับนางตานี
แต่นี่ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะครับ

จนทำให้ตัวเองและครอบครัวต้องเดือดร้อนจนกลายเป็นหนี้เป็นสินก็แล้วกันครับ

พรายตานีที่สิงสถิตอยู่ในต้นกล้วยเป็นลูกเทพชนิดหนึ่ง
และมักจะให้โชคให้ลาบกับผู้ที่มากราบไหว้หรือขอพรครับ
ส่วนใครที่จะถูกรางวัลหรือไม่ถูกรางวัลนั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่แต่วาสนาของแต่ละคนล่ะครับ
เศรษฐาโสริน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานครับ